แด้คุณผู้ชมฮะ แด้เนี่ย เพื่อนของแด้ชื่อว่าบีนะมาเล่าให้ฟัง
ครับ นี่คือแด้ใช่ไหม นี่คือแด้ บีเนี่ย อ่าใช่
บีมาเล่าให้ฟังว่าตลอดเวลาที่แด้คบกับแอมปรนเปลอหมดเลยนะ
เงินทองให้เพราะแอมเนี่ยเป็นคนปากหวาน เอาใจเก่ง ค่ะ
คุณผู้ชมต้องบอกนะว่าเพื่อนที่เขามาเล่าเนี่ยคือชื่อบีเหมือนกัน
แต่คนละบีกับบีสุรัตน์ที่เล่าไปเบรกก่อนหน้านะ ชื่อเหมือนกันเฉยๆนะ อ่า
ส่วนแด้เนี่ยคือสุธิศักดิ์ และนี่ตอนที่คบหากับแอมเนี่ย ค่ะ
บอกว่าให้เงินให้ทองเอาใจเก่งนะแอมเนี่ยเอาใจเก่งปากหวาน
แต่ทุกครั้งที่โทรคุยกันแอมจะทิ้งท้ายเสมอว่าแล้วโอนเงินมาด้วยนะ
ต่อมาครับแด้ไปทำธุรกิจปล่อยเงินกู้ที่อุดรธานี
แล้วก็ชักชวนแอมไปฉลองวันเกิดด้วยกันเช้าวันที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ปีนี้แหละ
ทั้งคู่ก็คือแด้กับแอมไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งอ่าทำบุญอีกแล้วนะ
ต่อมาเวลาบ่ายโมงครึ่ง แด้เป็นลมครับคุณผู้ชมหมดสติอยู่ในห้องน้ำในบ้าน

เพื่อนของแด้สงสัยและติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะสภาพศพของแด้เนี่ยมีรอยคล้ำที่ผิวใต้ขอบตาด้วย
ริมฝีปากและเล็บด้วยนะ ปากกับจมูกมีเลือดออกมาด้วย อืม
แล้วแอมล่ะไปไหนไหนว่าฉลองวันเกิดด้วยกัน
แอมเนี่ยไปฉลองวันเกิดในวันนั้นแล้วปล่อยให้เจ้าหน้าที่นำร่างของแด้
กลับมาส่งที่จังหวัดราชบุรีแบบไร้ญาติ
แล้วแอมค่อยนั่งเครื่องบินกลับมาในภายหลังครับ
ตลอดเวลาที่จัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพให้กับแด้
แอมไม่มาเลยนะไม่มาร่วมงานมาเอาวันชาปนกิจ
แล้วก็แสดงตัวว่าเป็นภรรยาของแด้และตั้งคันอยู่ด้วย
แล้วลูกในคันก็ลูกแด้นั่นแหละ
ญาติของแด้เห็นแก่เด็กไงเห็นว่าแอมอุ้มคันอุ้มลูกของแด้อยู่
ก็เลยไม่ได้ทวงถามเรื่องราวแถมยังเอาทรัพย์สินไปให้แอมด้วยนะคุณผู้ชมฮะ
มีสร้อยคอหนักห้าบาทสร้อยข้อมือหนักสามบาทมีพระเลี่ยมทองแหวนทองและเงินสดด้วย
พอมีข่าวการเสียชีวิตของก้อยดังขึ้นมา เอ๊ะลักษณะคล้ายกัน
ก็เลยมีการย้อนไปดูที่บ้านของนายแด้ที่จังหวัดราชบุรี
ที่ในแด้กับแอมเนี่ยเคยอยู่ด้วยกันแล้วไปพบเอกสารการเสียชีวิตของแด้
ที่ออกโดยสภ.เมืองอุดรธานีแต่แอมไม่เคยส่งให้ญาติแด้เลยครับ
แล้วระบุว่าแอมเนี่ยเป็นพยาน แถมไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตด้วย
ประกอบการดำเนินคดีครับไปฟังบีเพื่อนของแด้เล่าถึงเรื่องนี้หน่อยครับ
โอ้ไม่มีใครยอมหรอกครับไม่ใครจะมีอารมณ์เพื่อนตายทั้งผัวตายทั้งคน
มันเป็นสิ่งที่น่าสงสัยตั้งแต่วันแรกที่ผมสงสัยแล้วครับ
เพื่อปกปิดอะไรบางอย่างไปเรื่อยๆเพราะดูจากพฤติการแล้วเป็นการต่อเนื่องมาจากคนนี้
ทำแบบว่าให้เราตายใจว่าเหมือนรักกันมากแต่ผลสุดท้ายก็จบด้วยความตายครับ
ประหารไปเลยครับถ้าฆ่าคนได้อย่างนี้
เป็นผู้หญิงที่น่ากลัวมากเป็นภัยสังคมมากครับ
อย่าเก็บเอาไว้เลยทำยังไงก็ได้ครับ
แต่ผมก็คิดว่าไม่ทำคนเดียวแน่นอน
นี่ก็คือบีนะเพื่อนของแด้
บีเนี่ยเชื่อว่าเป็นฝีมือของแอมครับ
และเมื่อสักครู่บอกว่าอยากจะให้ประหารชีวิตไปเลย
ครอบครัวของแด้ก็เดินทางไปที่อุดรธานีครับ

หลังจากที่แด้เนี่ยเสียชีวิตวันที่ สิบสอง มีนาคม
สาเหตุที่ครอบครัวเขามาล่าช้าเนี่ย
อันนี้ภาพของแด้นะแด้สุทธิศักดิ์เนี่ยนะ
สาเหตุที่ครอบครัวมาล่าช้าเพราะว่าต้องรอจัดงานศพให้เสร็จก่อน
ตอนแรกเนี่ยครอบครัวของแด้คิดว่า มีคนทำของใส่แด้หรือเปล่า
เพราะปกติแด้สุขภาพแข็งแรง แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานในเรื่องนี้ครับ
แล้วก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายก็เลย ส่งชนะสูตรศพแล้วก็เผาไปละ
นำกระดูกไปลอยอังคารหมดแล้วด้วย
แม่ของแด้พร้อมกับญาติเดินทางไปพบพนักงานสอบสวน
สพเมืองอุดรธานีเพื่อให้มีการสอบปากคำเพิ่มเติม
เกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของลูกชายก็ใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงคุณผู้ชม
แม่ของแด้บอกว่า อยากเจอแอม และอยากถาม

อยากถามว่าแอมฆ่าลูกแม่ทำไมครับ นี่คือเรื่องของแด้นะฮะ อืม

เราได้ยินสายนายสายนายสายนายมาแล้วบางคนอาจจะลืมลืมสายนายอะไรวะอะไรวะ
เอาแบบเห็นภาพชัดที่สุดนะยาฆ่าหนู ยาฆ่าหนูเนี่ยมีสายนาย
อาหารอาหารอะไรที่เป็นข่าวแล้วมีสายนาย
เคยได้ยินข่าวคนกินมันสำปะหลังดิบแล้วตายไหมนั่นแหละครับชัดเจนที่สุด
ก็คือในพืชในผัก สายนายเนี่ยก็อยู่ด้วยเช่นในมันสัมปะหลัง
มะนาวก็มีมะละกอก็มีมะม่วงก็มีแต่มันมีปริมาณน้อย
มันไม่ได้ทำให้ตายได้เข้มข้นเหมือนในขวดนี้ ค่ะ
อาจารย์ออสครับวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ให้ความรู้สายนายมันคืออะไร สารชนิดนี้เป็นสารเคมีอันตรายครับ
ออกฤทธิ์เร็วและมีความเป็นพิษสูงมาก มักจะพบอยู่ในยาเบื่อหนู
ที่ขายตามท้องตลาดโดยสารสายนายเมื่อเข้าสู่ร่างกาย
มันจะเข้าได้หลายทางอะไรบ้างครับอาจารย์ครับสูตร เมื่อสูดก๊าซไซยาไนด์เข้าไป
กินกินสายนายทั้งชนิดเม็ดหรือชนิดน้ำหรือแม้แต่การสัมผัสกับสารสายนายครับ
โอ้ได้หลายทางเหลือเกิน แม้ว่าพิษของไซยาไนด์จะเข้าสู่ร่างกายแล้ว เออ
ปั๊บเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ นานเท่าไหร่ระเบิดจะจะจะแบบมีปฏิกิริยา
จะเห็นผลคุณผู้ชมครับคนที่รับสายนายเข้าไป
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหญิงคนนี้หรือว่าก้อยถ้าสมมุติว่าได้รับจริงนะ
มันจะออกฤทธิ์เวลานี้เป็นนาทีเหอะ หลักนาทีคุณผู้ชมหรือไม่เกินหนึ่งชั่วโมงหลักนาที อะค่ะ
อาจารย์ออสบอกหลังจากได้รับสารพิษเข้าไป
ผู้ป่วยจะหมดสติชักแล้วตามมาด้วยภาวะช็อก
หากคุณสัมผัสกับสารชนิดนี้เข้าไปควรรีบ

หากสัมผัสทำยังไงถอดเสื้อผ้าออก
คุณผู้ชมนะครับ ถอดเสื้อผ้าที่ปนเปื้อนไอสารไซยาไนด์ออก
ไปรีบทำความสะอาดร่างกายสระผมล้างตัวให้สะอาดอาบน้ำฟอกสบู่
เพื่อลดปริมาณสารพิษครับ ถ้าสูดดมหรือรับประทานเข้าไป
ให้ปั๊มหัวใจเป็นการประถมพยาบาลครับแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
ห้าม ห้ามอะไรระเบิดห้ามเป่าปากนะ ห้ามห้ามเป่าปากนะ ไม่ได้นะ
หลีกเลี่ยงการที่คนช่วยจะได้รับสารพิษไปด้วยครับคุณผู้ชมนี่คือไซยานายครับ
มาจนถึงตอนนี้ก็คนหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้เนี่ยคือคนที่รอดชีวิตนะ
ที่บอกว่าไปทานข้าวกับแอม แล้วก็เหมือนจะได้รับสารพิษแล้วอาเจียนออกมา ใช่
แล้วก็สลบไปคนนี้นี่แหละคุณผู้ชมอาจจะได้มาให้ข้อมูล
ว่าไปรู้จักกับแอมอย่างไรแล้วแอมมีพฤติการอะไรบ้างหรือเปล่า
เชื่อว่าวันนี้ก็ยังเป็นข่าวใหญ่ที่ต้องตามกันทั้งวันต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะคะคุณ
เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหถึงบอกไงว่าถ้าเกิดว่าเกี่ยวข้องจริงนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะ
ตั้งแต่ปีหกสามจนถึงทุกวันนี้เก้าศพอะค่ะ
แล้วทางรองโจ๊กบอกเลยบอกว่าคือนะตอนนี้
ถ้าสมมุติเกิดว่าญาติของผู้ตาย
คือเกิดสมมุติมีคนอื่นอีกไงสงสัยหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
ว่าคนตายคนในครอบครัวตายไปแล้วรู้จักกับแอมมาหาผมได้เลย
เอาข้อมูลมาเดี๋ยวผมจะสอบปากคำเอง

ทุกข้อมูลจะเป็นประโยชน์ต่อในทุกคดีนะครับ
คุณผู้ชมฮะต่างกรรมต่างวาระกันทั้งนั้นนะ